สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

รายงานสภาพอากาศในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่
บอกว่าวันนี้มีฝนตกหลายจุดเหลือเกิน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลังจากนี้เป็นต้นไปทั้งภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นคงต้องเตรียมรับมือฝนที่จะกลับมาตกชุกอีกครั้งหนึ่งและแน่นอนนะครับว่าหลังจากนี้ฝนจะตกเพิ่มกว่าเดิมปัจจัยเกิด
จากอะไรบ้างพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ

คุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาชมกัน
เป็นภาพการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม
ต่อจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ที่มีสีเขียว
ซึ่งเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างนะครับ
ทั้งในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

สีเหลืองคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสม
จนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
ส่วนใหญ่นั้นก็อยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ที่จะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
ปัจจัยหลักที่เหนียวนำทำให้เกิดฝนตกเยอะขนาดนี้
มีหนึ่งปัจจัยก็คือบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ตอนนี้เองมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ

ซึ่งเป็นบริเวณที่จะมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตา
แล้วก็มีฝนตกชุกปกคลุมบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ
จึงทำให้ภาคอีสานนั้นฝนจะตกชุกเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ก็อยู่ในแนวที่มีร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม
ซึ่งเป็นจุดที่มีฝนตกเยอะเหมือนกันพาดผ่าน
จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ในระยะนี้จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ที่อยู่ตามแนวปะทะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้มีฝนตกชุกเหมือนกัน
ดังนั้นหลายจังหวัดเลยทีเดียว
ยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัย
รวมไปถึงติดตามพยากรณากาศอย่าง
ต่อเนื่อง นี่คือลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ แต่แน่นอนครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้บริเวณทะเลจีนใต้มีหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามามีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา

เป็นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ

ความกดอากาศต่ำนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้
ทางฝั่งตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

ตอนนี้อ่อนกำลังลงแต่ก็ยังคงมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ทิศทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้เนี่ยนะครับ
มีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ สิบสาม เนี่ยนะครับ
ขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศเวียดนามนะครับ

จุดแรกก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ จุดต่อไปครับสิบห้าครับก็จะ เคลื่อนที่ไปปกคลุมต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนสีฟ้าๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นบริเวณที่ต้องเตรียมรับมือกับ
เรื่องของลมกระโชกแรงเรื่องของน้ำฝนที่จะตกมาเยอะนะครับ
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้นะครับ
นี่คือพายุหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีบทบาท
ลักษณะอากาศเมืองไทยของเราในช่วงสัปดาห์หน้า
แต่แน่นอนนะครับตอนนี้มีอีกหนึ่งลูกที่ก่อตัวขึ้นครับ
เป็นพายุที่มีชื่อว่าเมอร์ลันตีนะครับ
ตอนนี้พัฒนาความรุนแรงกลายเป็นโซนร้อนแล้ว
การว่าพายุลูกนี้จะสามารถพัฒนาต่อไปกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่สี่นะครับ
ก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่ไต้หวันต่อไปในช่วงวันพฤหัส
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณนักกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
ยังไงช่วงนี้การเดินทางการใช้ชีวิตเรื่องของสุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ